เมื่อวานนี้ค่ะบอกเลยว่าใครที่สไลด์ไอจีสไลด์เฟซบุ๊คกันไปนี้
อาจจะสะดุดตาอยู่นะอาจจะจำวันคืนกันไม่ได้บอก
ฉันสไลด์อยู่หรือว่าวาเลนไทน์ใช่ไหม
จะบอกว่าคิดว่าเมื่อวานนี้วันวาเลนไทยคุณผู้ชม
แต่วาเลนไทยผ่านมาชาติหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
หลายคนบอกว่าทำไมยังหวานอยู่เลยนะฮะ
จริงเข้าไปดูนะไปดูแคปชั่นไปดูในอินสตราแกรมนะคะของน้องนิชาเขา

แต่เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโตโน่นั่นเองค่ะ
ฉลองอายุครบสามสิบห้าปี

เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละโมเมนต์นะคะ
ที่น้องนิชาได้ลงเอาไว้เนี่ยส่วนตัวส่วนตัวเลย
คือทั้งคู่ไม่ค่อยได้เอามาออกสื่อให้ได้ชมกันสักเท่าไหร่
ไม่ว่าจะเป็นรูปคู่ควงกันไปช้อปปิ้งค่ะ

ภาพนั่งเครื่องบินไปเที่ยวทริปต่างด้วยกันนะคะ
หรือว่าจะเป็นมุมแบบอ่อนโยนมุ้งมิ้งเวลาพี่โตโน่เนี่ยอยู่กับน้องหมาสุดที่เลิฟตัวนี้นะคะ

แฟนคลับทั้งคู่ก็พากันมากดไลค์กดหัวใจให้กันเยอะเลยนะฮะ

เชื่อว่าแฟนน่าจะอยากเห็นโมเมนต์หวานเหมือนคู่อื่นนะ
ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะมีภาพคู่ออกมาให้ฟินมากกว่านี้หรือเปล่า
เอาจริงภาพเซตนี้นะเชอรี่ก็เป็นภาพที่พิเศษพอสมควรนะ

เพราะว่าคู่นี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นพี่น้องกัน
ก็ว่ากันไปแต่เราก็รู้กันอยู่เนาะ

รู้ว่าเขาก็อย่างนั้นแหละนะฮะ
เห็นคู่น้องนิชาพี่โตโน่ว่าหวานแล้วนะคะ

คู่ของคุณน้ำตาลพิจักษณาและหวานใจรุ่นพี่พี่ไผ่พาทิศนั่นเองนะจ๊ะ
ล่าสุดพี่ไผ่เขาก็เสิร์ฟโมเมนต์หวานออกสื่อค่ะ
ด้วยการโพสต์คลิปรวมภาพความประทับใจของทั้งคู่ตามสไตล์สายท่องเที่ยวค่ะ
เป็นการอวยพรให้น้องน้ำตาลในวันคล้ายวันเกิดอายุครบสามสิบปีนะคุณผู้ชม

พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยบอกว่า Happy Birthday นะจ๊ะ
สาวน้อยคนดีคนเก่งที่สุดของฉัน
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้เสมอกันด้วยค่ะ
ปีนี้ไม่ได้ไปไหนกันเลยติดไว้ก่อนนะ

ส่วนเจ้าของวันเกิดอย่างสาวน้ำตาลค่ะ
ก็โพสต์ฉลองวันเกิดก้าวเข้าสู่เลขสามปีแรกให้ตัวเองนะ
เป็นภาพสไตล์แบบนี้สวยหวานแบบนี้เลยสวยจริง
แต่แอบเซ็กซี่ขยี้ใจเบาเหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้นะคะ
ว่าตอนนี้เป็นสาวสะพรั่งเต็มตัวนะจ๊

ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดกับเธอด้วยนั่นเองนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยแล้วก็มากความสามารถ

พี่ก๊อฟเคยสามสิบไหมคะเคยสามสิบไหมคะ?
เมื่อกี้จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้ข่าววันเกิดนะคะ

ไม่ผิด เพราะดูจากข่าวแล้วนี่คือความรัก
มันเบ่งบานรอบทิศไปหมดเลย ใช่ค่ะ